ให้คุณผู้ชมจับโป๊ะจับผิดกันหน่อย
ไปดูภาพภาพนี้คุณผู้ชมจดจ้องหน้าจอให้ดีนะ
ว่าภาพนี้มันมีความผิดปกติอย่างไร อ่าติ๊กตอก อืม

เพราะค่อยดูกล้องเลื่อนลงไป
นี่ดูตรงช่วงเข่าของผู้หญิงคนนี้
ดูสิครับมันไม่มีรอยของคลื่นน้ำเลยคุณนะ

และก็เป็นจริงตามนั้นนะฮะ

ก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นางกระหนกวันวิลาวัน
ถามว่าท่านรัฐมนตรีช่วยท่านลงพื้นที่
ไปดูปัญหาน้ำท่วมจริงหรือไม่
ชาวเน็ตเขาจับโป๊ะแบบนี้นะครับ
บอกว่าโอ้โหดูตรงขากางเกงตรงเข่าสิฮะ
มันไม่มีคลื่นน้ำที่มากระทบเข่าเลย
มันก็เลยเหมือนภาพตัดต่อจับโป๊ะได้ว่ามันตัดต่อจริงนะครับ
คือภาพนี้เขามีแคปชั่นว่าครูโอ๊ะห่วงโรงเรียนเอกชน
พายุโซนร้อนถล่มทำให้ฝนตกหนักน้ำท่วม

ฝากช่วยดูแลนักเรียนนักศึกษาครู

พร้อมเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนเก้า

ข่าวสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการครับ
ซึ่งเป็นเพจประชาสัมพันธ์งานของบรรดารัฐมนตรี

ปรากฏว่าภาพนี้คนเข้าไปจับผิดแล้วนะฮะ
บอกว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นภาพตัดต่อแน่เลย

เพราะว่าไม่เห็นคลื่นน้ำตรงเข่าเลย
ทีนี้ครับโอ้เขาบอกว่า

คุณไม่ได้ลุยน้ำท่วมไปช่วยเหลือประชาชนจริง

ต้องให้นักร้องศรีสุวรรณต้องมาร้องเรื่องนี้ด้วยนะ

จำคุกไม่เกินห้าปีครับปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ทั้งจำทั้งปรับตามพรบคอมนะฮะ
ทีนี้เพจนึงเขาบอกว่า

พบว่าเป็นการลงพื้นที่ของครูโอ๊ะ
เมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมปีนู้นนะฮะ

ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา อืม
เป็นภาพนี้ชุดเดียวกันนี้เลย

เคียนเอวด้วยผ้าขม้าแบบนี้เลย
แต่เอาไปตัดต่ออยู่กับหมู่คณะ

งั้นก็แปลว่าก็ลุยน้ำท่วมจริงแหละ

ใช่ครับทีนี้ฮะหลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ฮะ
ทำให้เพจข่าวสำนักงามรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็โพสต์ภาพของรัฐมนตรีช่วยขึ้นมาใหม่
พร้อมระบุว่าเป็นแฟ้มภาพปี สองพันห้า

แต่ทีนี้ก็ถูกชาวเน็ตแซวอีกนะครับ

นะฮะเนี่ยเขามีการเปรียบเทียบภาพนะ
ว่าภาพของจริงปีหกสามมาภาพขวาเห็นไหม

แต่ภาพซ้ายที่เอามาเนี่ยคือเอามาเหมือนกับแบบเอามาโพสต์ใหม่

นี่จับโป๊ะกันได้แล้วนะฮะ

คือทำอะไรก็ทำจริงเถอะอย่ามาตัดต่อแบบนี้เลย
หรือว่าถ้าไม่ได้ลงไปก็เอารูปอื่นก็ได้